ภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ก็จับภาพคนร้ายนะฮะ
จริงมาในคราบของพนักงานส่งอาหารของบริษัทแบรนด์หนึ่ง

ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีเขียวแบบนี้
แต่อยู่ก็แปลงร่างเป็นคนร้ายเป็นขโมยซะงั้นนะครับ
เพราะว่ากล้องวงจรปิดที่ติดตั้งหน้าร้านเกม
ตรงข้ามกับร้านขายอาหารแห่งหนึ่ง
บันทึกภาพของชายอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
เสื้อแจ็คเก็ตสีเขียวคล้ายกับพนักงานบริษัทส่งอาหารแบรนด์หนึ่งนะฮะ

ขี่รถจักรยานยนต์สีแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ไปเวียนมาแล้วก็มาจอดที่หน้าร้านขายหมูปิ้ง
เข้าไปในร้านสักพักหนึ่งเขาลงจากรถ
คนแถวนั้นก็คิดว่ามาส่งอาหารใช่ไหม

เขาคงจ้องมองอะไรบางอย่างแล้วก็เดินเข้าไปในร้าน
เดินเข้าไปหยิบโทรศัพท์มือถือ
ที่แม่ค้าของร้านหมูปิ้งเนี่ยเขาชาร์จแบตไว้นะฮะ
จากนั้นคนร้ายก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปครับ
โดยผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของร้านขายหมูปิ้งนะฮะ

อยู่ซอยอดุญญาบรามเจ็ดตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่น
นำคลิปหลักฐานเข้าแจ้งความไว้ที่สพย่อยมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
โดยคุณกิติยาก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
ตั้งแต่วันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้ว

ขณะนั้นเธอก็อยู่ร้านคนเดียวแหละครับ
แล้วก็มันเป็นช่วงเวลาที่เธอจะปิดร้านแล้ว

แล้วเธอก็ยังเก็บร้านไม่เสร็จนะ
แต่ชาร์จโทรศัพท์มือถือทิ้งไว้
แล้วก็รีบเข้าบ้านพาลูกสาวอายุสามขวบไปนอน
ลูกสาวเริ่มงองแงแล้วง่วงนอนแล้วนะครับ

เขายังเปิดขายอยู่แล้วมันเป็นแหล่งชุมชนคนพลุกพ่าน

แต่พอออกมาพบโทรศัพท์มือถือหายไป
ก็เลยขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด

เหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิปเลยคุณ
โจรเวลาจะขโมยเนี่ยเขาตาไวนะ
ตาไวมือไวฉกไวนะครับ
บอกว่ามีคนร้ายลักษณะเดียวกันนี่แหละฮะ
ขี่รถจักรยานยนต์สีเดียวกันเลยสีแดงนี้นะฮะ
ระเวนขโมยสิ่งของของชาวบ้านอีกหลายจุดหลายที่เลย
และหลังจากที่ทางคุณกิติยานำหลักฐาน
ภาพวงจรปิดทั้งหมดเข้าแจ้งความ
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจตอนนั้นก็บอกว่า
เดี๋ยวจะลงพื้นที่ออกตรวจสอบให้
ตั้งแต่วันที่สิบกุมภาพันธ์แล้วนะคุณ
คุณกิติยาบอกว่าวันนี้มันวันที่เท่าไหร่ละ
กุมภาพันธ์ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยนะฮะ

หรือว่าจับกลุ่มคนร้ายได้หรือยังนะฮะ
ซ้ำคนร้ายยังได้ใจออกตระเวนขโมยของ

แม้ของที่ถูกขโมยไปอาจจะมีมูลค่าไม่มาก
แต่ก็เป็นการซ้ำเติมพ่อค้าแม่ค้า
ที่หาเช้ากินค่ำในยุคเศรษฐกิจฝืดเคือง
เงินทองก็หายากเนี่ยนะฮะ
ดูสิแล้วก็ใส่เสื้อแจ็คเก็ตของแบรนด์พนักงานส่งอาหารเขานะฮะ